และเราก็ใช้เวลาอยู่ในหน้าจอ
เป็นชั่วโมงเป็นการคำนวณมาแล้วนะคะ

เพื่อที่จะไปดูข้อมูลของคนนู้นคนนี้

และหลังจากนั้นชักชวนให้สำเร็จความไคร้โชว์
แล้วก็มีการนำเรื่องนี้มาแชร์จากหญิงสาว
ในจังหวัดนครศรีธรรมราช

คือเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีด้วยเหมือนกัน นะคะ
แต่ว่านี่แหละน่าจะจิตไม่ปกติเขาบอกแบบนี้
เขาระบุในที่เขาโพสต์ไว้นะคะ
นี่คือคลิปนะคะจากชายโรคจิตที่กำลัง
สำเร็จความไคร้ของตัวเอง
ที่โลกออนไลน์กำลังแชร์ต่อกันไป
เป็นการแชร์เพื่อเป็นการเตือนภัยหญิงสาวคนอื่น
หลังจากนี้ไปเวลารับแอดใครนะคะ
จริงย้ำว่าอยากจะให้เป็นเพื่อนกันจริง
แล้วถึงรับแอดกันเพราะว่าบางทีดู
ดูหน้าตาจากภาพโปรไฟล์แล้วก็กดรับแอดทันทีเลย

นั่นแหละค่ะก็หลังจากที่เขารับผู้ชายคนนี้
แล้วก็มีการชวนเล่นเซ็กโฟนกันก่อน
ก่อนที่ชายคนนี้จะสำเร็จความไคร้โชว์
ก็คือชวนก่อนชวนก่อนพอไม่สำเร็จ

โดยเรื่องนี้มีชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ไปต่าง
นานาตำหนิพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้แหละค่ะ
ซึ่งทีมข่าวภูมิภาคได้ติดต่อไปที่หญิงสาวผู้เสียหายคนนี้
ซึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ช่วงเช้าสามกันยายน

พอจะเป็นเพื่อนกันได้ก็เลยรับแอดไว้นะคะ

ผู้ชายคนนี้โทรวีดีโอคอลมาเลย

เพิ่งรับแอดเมื่อกี้นี่เองโทรมาทำไมนะคะ

แต่ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ยอมหยุดช่วยตัวเอง
ผ่านวีดีโอคอลแบบที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
อยู่ในจอตอนนี้นะคะไป
ฟังเสียงเหยื่อสาวรายนี้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังค่ะ
เขาก็ทักมา ทักมาว่าชื่ออะไรแล้ว แล้วหนูก็ถามตันก็ถามไปว่า ทักมาทำไมรู้จักกันเหรอคุณเป็น
แล้วเขาก็ถามมาว่าเล่นเสียวกันไหมตอนนั้นแล้วตานก็ไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรเลยก็คือน้องชายก็แย่งโทรศัพท์ไป
แล้วบอกว่าน้องชายบอกว่ามามาเปิดกล้องกัน แล้วทีนี้เขาก็โทรมาเขาบอกให้เปิดกล้อง แล้วเขาเปิดกล้องแล้วเขาก็ทำ แบบนี้เลยค่ะ แล้ว ขนาดเห็นเป็นผู้ชายอยู่หน้ากล้องด้วยกันอะ

สำหรับเหยื่อสาวรายนี้บอกว่าที่ตัดสินใจ

แล้วก็เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊กตัวเอง
เพราะว่าอยากจะเตือนภัยสาวที่อยู่ในสังคมตอนนี้
แล้วก็ติดหน้าจอมือถือ
ติดเรื่องของโซเชียลโดยเฉพาะเฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่าการรับแอดคนที่ไม่รู้จักหลังจากนี้